ส่วนเว็บไซต์บ้านทางหยอดนะครับก็มีการแจ้งข่าวว่า
มีอาการ เป็นรอบข้อเท้าซ้ายฉีกขาดนะครับต้องใช้เวลาพักฟื้น หกถึงแปด สัปดาห์
ก็จะทำให้พลาดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่จีนนะครับที่จะเปิดฉากขึ้น
รวมถึงรายการอื่นที่เหลืออยู่ในปีนี้ด้วยนะครับ
โดยอาการบาดเจ็บครั้งนี้มาจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายนะครับ
เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่เพิ่งจะไปแข่งขันมานะครับ